นครราชศรีมามีเหตุความวุ่นวายเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งคุณท่าทางจะเมานะฮะ
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่ด่านคัดกรองโควิด

แต่ทีนี้พอมาถึงเขาก็จอดรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ยกมือถือขึ้นมาไลฟ์สดเลย
โวยวายบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ยอมปฏิบัติงาน
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงด้วยนะครับ

โวยวายแล้วก็ไลฟ์ด่าเจ้าหน้าที่
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์หน่อยครับ
รมดาปกติโอ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เขาพักเที่ยง เขากินข้าวกันเขากินของกันไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วไปไหนเนี่ย หาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเนี่ย จากไรเนี่ยทำไมล่ะ อ้าว มากเลยอะ แสดงว่าคนชื่นชมพวกคุณได้ว่าคุณทำงานดีใช่ป้า แต่คุณนั่นงี่เง่า
ส่วนชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเขาก็เริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วคุณ
เขาก็ขึ้นมึงขึ้นกูกับผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะฮะ
บอกว่ามาป่วนทำไมเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงาน

นี่แหละฮะเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้มีอาการเหมือนคนเมานะครับ
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยก็ไม่ถูกวิธี

แล้วก็ไลฟ์ด่าคนอื่นด่าเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์มาพร้อมกับภรรยา
หยุดอยู่กลางถนนที่หน้าด่านชุมชน

อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
พอมาถึงก็มีเจ้าหน้าที่โบกให้จอด

บอกว่าคุณคุณใส่หน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องนะ
จะใส่ทั้งทีดึงขึ้นมาสิ
จมูกปิดปากให้เรียบร้อย

ใส่ใต้คางไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ

ยกมือขึ้นมาไลฟ์เลยครับแล้วก็ด่า

ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ชี้แจงไปบอกว่า
ก็มีเจ้าหน้าที่บางท่านก็อยู่ระหว่างพักเที่ยง

เพราะก่อนหน้านี้ถ้ามีคนเข้ามาที่ด่าน

หรือว่าผู้ชายคนนี้มาที่ด่าน

แต่ผู้ชายคนนี้โอ้โหด่าไม่เลิกเลย

ที่พี่ที่สวมใส่เสื้อลายน้ำเงินขาว

มึงกูเลยท้าชกท้าต่อยกันเลย
บอกว่าจะมาป่วนเจ้าหน้าที่ทำไมนะครับ
สุดท้ายผู้ชายเมาคนนี้ก็เรียกภรรยาขึ้นรถ
แล้วก็ขี่ออกไปจากด่านตรวจนี้นะครับ
ล่าสุดจากการตรวจสอบทราบว่าผู้ชายคนนี้
เป็นคนในหมู่บ้านใกล้กับบ้านหนองยักษ์ขาว

ว่ามีเหตุผลคนใดถึงมาไลฟ์ด่าเจ้าหน้าที่

และคนที่ดูในโลกโซเชียลไม่เข้าใจ
ก็จะไปด่าว่าเจ้าหน้าที่อีก

ก็ทำลายขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่อีกนะครับ
นี่ย้ำเลยนะเวลาที่เอาแมสลงมาใต้คาง
คือมันมีแต่เชื้อโรคแล้วพอคุณใส่กลับไปอีก
มันก็ไม่ดีนะคะมันก็ไม่ได้สะอาดเลย